กี้นะครับหมอกจางๆและควันไปแล้วนะครับเพลงนี้คนเผาถ่านเพราะตอนนี้นะครับคนกลับ
บ้านนอกไม่ได้กลับมาบางคนตกงาน ไปเขาถ่านมีขุดดิน ไปบุกร่างถางพงนะครับ ไปทำนาทำไร่เศรษฐกิจพอเพียง
นะครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับผม อารมณ์คุณมิ้นคุณก๊อฟ สวัสดีค่ะ ครับ
รู้ไหมเวลานี้เพราะอะไรถึงได้มีความสนุกสนาน

เพราะว่าตอนนี้เป็นเรื่องราวของ
สี พอยัง สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ โอ้โหนะครับ

คุณมิ้นเต็มนะครับเสียงแหลมแบบนี้เริ่มจะเข้าที่แล้วครับคุณผู้ชม
ออกกำลังกายแข็งแรงนี้นะครับเพิ่มพละกำลังนะครับ
วันนี้เราจะไปลุยเรื่องการคาลาเต้

เชิญชมได้เลยครับ
ทิศเป้มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ

เพราะชายที่มีพละกำลังที่แข็งแรง
ลมปานนิ่งหนึ่งสองอีกนิดอีกนิด

เพราะว่าพี่เขาใช้ค้อนนะครับ
อ้าวดิ้นดิ้นดิ้นดิ้นตื่นมาสนุกกับยายหน่อยนะครับ

ขอสักเพลงอย่าห้ามยายอย่าห้ามยาย
ยายขอร้อง นักร้องเก่าอย่างยายเต้นสนุกไป
แต่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยายขอพักสักนิดนะหลานเอ้ย
ยายไม่ไหววิงเวียนวิงเวียน
เวลาม้าวิ่งบนพื้นปูนหรือพื้นแข็งแข็งแรงกระแทกมันจะสูงครับ
และอาจทำให้กีบพังเร็ว การใส่เกือกม้าจึงจำเป็น
นี่แหละครับกว่าจะให้มนุษย์ขี่ได้ต้องอดทนเป็นอย่างมากครับ
เรื่องไม่เป็นเรื่องของห้องสุขาไม่มีประตู
รายแรกเข้ามาก่อนได้กระป๋องน้ำก็เข้าห้องปลดทุกข์ไป

ก็ปิดประตูเมื่อมีประตูบ้านเดียว

แหมแทนที่จะได้ปลดทุกข์ยามเช้า
ก็เลยต้องทะเลาะกันลืมเรื่องหนักไปเลยครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ